เอาละครับเรามาต่อกันทางโลกบ้าง

ถ้าจะมีคนบอกท่านว่า
มีเด็กชายอายุก็แค่หกขวบแปดขวบสิบเอ็ดขวบสามคน
รุมข่มขืนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ป๑

จ้างกันด้วยว่าในสามเนี่ยจ้างกันด้วยว่า
จับกดน้ำไปเลยฆ่าปิดปากไปเลย
เชื่อไหมว่าเด็กตัวแค่นี้จะทำแบบนี้กันได้เนี่ย
ตอนแรกที่ทีมข่าวเราเห็นข่าวนี้นะ

ข่าวลือหรือเปล่ามันเกิดขึ้นจริงในสังคมไทยเหรอ

ตกลงเกิดขึ้นจริงคุณเขียนมาสอน
เกิดขึ้นจริงนะครับที่บุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเริ่มต้นมาจากคุณเตชะทัพทองก่อน
ที่เข้ามาทำงานช่วยเหลือสังคมหลายอย่างในช่วงเวลานี้เนี่ย
ได้โพสต์ข้อความในสังคมออนไลน์
บอกว่ามีเรื่องน่าสลดใจเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เด็กชายสามคนอายุหกขวบแปดขวบสิบเอ็ดขวบ
เรียนอยู่ชั้นป๑ป๓และป๕อยู่โรงเรียนเดียวกันนะ

โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำนะครับ
คนนี้ไปร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว
หรืออาจจะพยายามข่มขืนกระทำชำราว
เด็กหญิงชั้นป๑ที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เด็กหญิงป๑ก็อายุเนี่ยประมาณหกเจ็ดขวบนี่แหละนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมสะน้ำในหมู่บ้านนะครับ

เราก็เอ๊ะคุณเขียนมาสอน
เรื่องแบบนี้มันเด็กมันจะทำอย่างนี้กันได้เหรอ
ทีมข่าวเราตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกจริงนะว่ามันเกิดขึ้นจริงเหรอ
อารมณ์ความรู้สึกทางเพศมันจะไปกันถึงขนาดนั้น
ถึงขั้นจ้างกันกดน้ำเพื่อจะฆ่าปิดปากด้วยเนี่ย
ขวบเนี่ยนะเด็กผู้ชายหกขวบแปดขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยนะ

ลงพื้นที่ไปเลยครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปเจอผู้ปกครองของเด็กหญิงที่เป็นผู้เสียหายเด็กหญิงชั้นป๑

แจ้งความกับตำรวจสพกระสังเจ้าของพื้นที่
แม่ของเด็กแจ้งความว่าลูกสาวถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันอาทิตย์
พนักงานสอบสวนก็เลยแนะนำให้ผู้ปกครองพาเด็กหญิงที่ถูกกระทำเนี่ย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกระสัง
แล้วก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เด็กผู้หญิงมีอาการปวดท้องรุนแรงมากก็เกรงว่าจะติดเชื้อด้วย
ขณะนี้เด็กยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องผลการตรวจพิสูจน์ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
เดี๋ยวรอผลการตรวจอย่างละเอียดจากทางแพทย์ก่อน

ยายของเด็กผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
วันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มากับหลานชายอีกคนหนึ่ง
ช่วงที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่เนี่ยหลานชายหันไปเห็น
เห็นเด็กผู้ชายสามคนกำลังทับร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ริมสะน้ำเนี่ย
แล้วมองไปเอ้านี่มันคือน้องของเราก็คือหลานสาวของยาย
ก็เลยบอกยายก็เลยเลี้ยวรถไปดูเลย
เห็นเด็กผู้ชายสองคนคือเด็กชั้นป๓กับชั้นปห้าอายุแปดปีกับสิบเอ็ดปี
จับแขนของหลานสาวคนละข้างหลานสาวเนี่ยนอนหงายอยู่ริมสะน้ำ
อีกคนนึงคือเด็กอายุหกขวบชั้นป๑เด็กผู้ชาย
ยืนอยู่ยืนดูอยู่นะยายก็รีบวิ่งไปช่วยเลย
เพราะกลัวว่าหลานจะเกิดอันตรายเดี๋ยวฟังเสียงยายนะครับ
ค้อนมันอยู่อย่างนี้ ข้างบนนั้น มันได้จับมือจับอะไรจับขาไหม
ก็มัน ก็ไม่รู้ว่ามันจับหรือไม่ จับเลย อ่าอ่า
พอมันเห็นว่าแม่อยู่นั่นมันก็ตกใจมันก็เลยแต่
นี่ทำมันไม่จบแล้วฉันก็พูดความ ไม่ไม่ไม่เป็นไรยายไม่คือเด็กอาจจะเล่นกันนะอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เรา
ยังไงเดี๋ยวต้อง ชื่ออะไรครับ จ้างกูทำไมรู้ไหม มันบอกว่าคาปิดปากมันไปเลย เดี๋ยวมันจะเอาไปพูด

ที่ไปเจอเนี่ยคือเด็กหลานสาวเนี่ยที่อยู่ที่ริมสระเนี่ย
คือจมปริ่มน้ำอยู่แล้ว

เราต้องขออนุญาตดูดเสียงตอนที่พูดชื่อเด็กหน่อยนะครับ
เพราะว่าตามกฎหมายก็ต้องคุ้มครองไว้ก่อนนะฮะ
ทีนี้เนี่ยค่ะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะแล้วก็คุณยายไปเจอ
คุณยายเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะ
ก็ให้เรียกญาติของเด็กผู้ชายทั้งสามคนมาคุย
ญาติก็มาบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้เป็นค่าทำขวัญ

ให้พาเด็กผู้หญิงไปหาหมอก่อนเดี๋ยวที่เหลือจ่ายให้ทีหลัง

เพราะเห็นว่าหลานสาวไม่ได้เป็นอะไรมาก อ่า
เด็กผู้ชายทั้งสามคนก็เป็นญาติกัน
ไม่อยากจะให้เรื่องราวมันใหญ่โตอะไร
แต่แม่ของเด็กผู้หญิงไม่ยอมนะคะ
ไม่ให้ยอมกันแค่ทำขวัญหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยค่ะ
แม่เขาบอกว่าต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ
นางสาวกุญจิราฉบสวัยก็เลยบอกว่า
ได้มีการคุยกับน้องผู้หญิงผู้เสียหายแล้วค่ะ
แต่น้องเนี่ยยังให้ข้อมูลได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คือน้องเด็กมากอะค่ะปหนึ่งอะ
คือน้องเขาบอกไม่ได้ว่าเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอผลพิสูจน์ทางคุณหมออีกครั้งนะคะ ครับ

สอบสวนพอสมควรค่ะ เพื่อจะได้ข้อมูลที่แท้จริงแต่อย่างวันนี้ที่ลงพื้นที่เนี่ยก็อยากจะมาคุ้มครองเด็ก ที่ถูกกล่าวหาด้วยทั้งทั้งทั้งป สาม และป ห้า นะคะ ซึ่งซึ่ง อาจจะไม่ ครับครับ
ทางนักจิตวิทยาของบ้านพักเด็กเราเนี่ยก็จะสอบถามเด็กคุยกับเด็กเบื้องต้นเพราะว่าในกรณีเด็กที่ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดหรือ

หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่เราต้องคุ้มครองเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเคสนี้ทางบ้านพักเด็กต้องคุ้มครองทั้งสองฝ่ายเลยค่ะผู้ถูกผู้เสียหายนะคะก็ก็คงต้องรอผลที่ชัดเจนทางแพทย์นะคะว่า
ว่าไม่ไม่ไม่ไม่มีร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่เท่าที่ไปสัมผัสพูดคุยเนี่ยเด็กเด็กไม่มีไม่มีไม่มีแผลบอบช้ำข้างนอกนะคะไม่ได้มีอาการอาจจะไม่ได้ถึงขั้นล่วงละเมิดอาจจะแค่อนาจาร คือเจ้าหน้าที่บอกว่าโดยโดยตัวเด็ก
หญิงแล้วเนี่ยยังเล็กมากเล็กจนน้องอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง

ว่าบริเวณอวัยวะเพศของน้องเนี่ยมีการล่วงละเมิดทางเพศเอาไว้หรือเปล่า
ส่วนเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเด็กผู้ชายสามคนที่ถูกกล่าวหาก็ยังเด็กมากเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องคุ้มครองแล้วก็พูดคุยสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จริงนะตรงนั้น
คือต้องเอาให้ชัดว่าเด็กสี่คนนี้เขาตกลงอะไรยังไงกันแน่นะ
แต่ว่าจากที่ยายเขาไปเห็นแล้วยายเขาเล่าเนี่ย
เขาบอกว่าแบบเรื่องราวแบบที่เราเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้

ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจจริงว่ามันเกิดขึ้นในสังคมได้ยังไง
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะคุณเดี๋ยวมาสอนนะ
จะตรงทุกอย่างจะจริงมากจริงน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะเกิดสิ่งที่เป็นคำถามตามมาทันทีว่า
เด็กไปเอาความคิดไปเอาวิธีคิดพวกนี้มาจากไหน
ไปกันแล้วก็ไปรุมข่มขืนแล้วก็กลัวคนที่ถูกกระทำจะไปฟ้อง

หรือถ้าจะมองในแง่ดีเหมือนเจ้าหน้าที่เขาบอกเมื่อกี้นะ
หรือว่าเขาเด็กแค่เล่นกันคุณยายอาจจะเข้าใจผิดก็ได้

ไปดูหนังดูละครมาแล้วเล่นกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สมัยเราก็เล่นอะไรขายของ
สมัยนี้เขาเล่นอย่างนี้มันก็เดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหถ้าเกิดเราเล่าไปอย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาเยอะเลยทางไลน์